อะไรอะเมื่อวานนี้มีผู้ชายโทรปลุกบอกว่าตื่นเช้าหน่อยได้ไหม

นักร้องลูกทุ่งหนุ่มเสียงหวานคนโคราชจ้านะคะ
พี่สมมาตรราชศรีมาคุณผู้ชมค่ะ
กริ้งกร้างมาบอกบันเทิงไทยรัฐชวนเชอรี่ไปทำบุญกันตั้งแต่เช้าเลย
ไปขอพรหลวงพ่อทองคำค่ะที่จังหวัดนนทบุรี
แล้วก็อัปเดตผลงานให้แฟนชาวไทยหายคิดถึงกันด้วย
ที่บอกว่าให้แฟนชาวไทยหายคิดถึงเพราะอะไร

คุณผู้ชมเนี่ยถือว่าหายหน้าหายตาไปพักใหญ่นะ

เจ้าของฉายานุ่มโคราชเสียงหวานสมมาตรราชศรีมา
ก็บินเดี่ยวเอาใจแม่ยกเสิร์ฟเสียงหวานออนทัวร์เกือบทั่วยุโรปมาหลายปีใช่ไหม
คราวนี้ได้เวลากลับมาหยอดเสียงหวานให้แฟนคลับชาวไทย
นี่พี่แจ๊คบอกหล่อเหมือนเดิมปีนี้แกห้าสิบกว่าแล้ว

และด้วยประสบการณ์บนถนนสายลูกทุ่งกว่า ยี่สิบ ปีของพี่สมมาตรค่ะ
เข้าใจกับกระแสนิยมบอกว่าอาจจะลดน้อยถอยลงไปบ้างเข้าใจ
ก่อนหน้านี้พี่แกตอนฮอตนะ
วิ่งงานนะสามสี่งานห้างานก็มีบางคืน
แต่ช่วงนี้อาจจะมีคลื่นลูกใหม่หรืออะไรก็ตามแต่

ยังมีความสุขทุกครั้งที่ได้จับไมค์ร้องเพลง
แล้วก็ไม่เคยคิดลาวงการด้วยค่ะ
เพราะเชื่อว่าแฟนยังรอเขาอยู่ค่ะ ตีละครั้งด้วย
ว่าชั่วเสมอ อาจจะเผลอพลาดไป บางคนที่ทำเพราะจำใจ มิเคย
จะได้ตั้งใจเล

อายุขนาดนี้ยังจะร้องเพลงไหวเหรอจะไปได้อีกเหรอ

ยังคิดว่าถ้าเสียงยังคุณภาพอยู่นะครับ
แฟนเพลงยังรักยังให้การต้อนรับอยู่นะครับ ไม่มีปัญหาสำหรับตรงนี้นะครับ อ่าแล้วคือจะบอกเลยว่าพี่สมมาตรนี่นะเอ่อพูดคุยให้ได้หายคิดถึง อันนี้ที่ร้องไปเนี่ยเป็นเพลง
จำใจชั่วเพลงแจ้งเกิดเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนของพี่สมมาตรราชสีมากันเลย พูดคุยเรื่องงานเพลงพอได้หายคิดถึงคุณผู้ชมพี่สมมาตรเนี่ยเล่าให้เชอรี่ฟังทุกครั้งที่ไม่สบายใจนะหรือว่าคิดหวังสิ่งใดก็ตามนี่พี่แกมา ค่ะอืม
นี่เลยทำบุญนั่งสมาธิรวมไปถึงขอพรหลวงพ่อทองคำที่วัดไซใหญ่เป็นประจำค่ะซึ่งพี่สมมาตรนี่นะแกเล่าให้ฟัง
ขนลุกนะตอนฟังบอกว่ามีความผูกพันกับวัดนี้
เพราะว่าเคยบวชเรียนที่นี่เมื่อหลายปีก่อน
และไม่ว่าจะไปทำบุญใกล้ที่ไหน

ที่วัดไซใหญ่นี่ก็คือหลวงพ่อทองคำ

วัดที่อื่นมันเหมือนจิตใจเราไม่ผูกพันไม่ประทับใจ
ก็มาคิด พอไปถึงที่บ้าน
บอกพี่บอกน้องว่าจะบวชนะ

แล้วก็ไม่คิดบวชที่วัดอื่นหรือบ้านเกิดอะไรที่
ที่โคราชอะไรอย่างนี้ทำไมจะต้องที่นี่

เพราะว่าที่นี่มันเป็นความผูกพันในในในทางใจและทางบุญอย่างหนึ่ง อืม
นี่แหละค่ะคือมันผูกพันเสมอตลอดเวลาเลย
แล้วก็นิดนึงได้ไปยกช้าง ไปเสี่ยงมานะคะเออนะคะใช่เห็นอยู่เมื่อสักครู่
แล้วก็เขาบอกว่าถ้ายกครั้งแรกเนี่ยยกนะต้องยกให้ขึ้น
แล้วครั้งต่อมาต้องยกแล้วยกไม่ขึ้นพอนั้นถึงจะเป็นจริง
คุณดูหน้าดิฉันสิคุณว่าดิฉันปอนเป็นจริงไหม

ดิฉันขอเนื้อคู่ ขึ้นไหมล่ะนั่งนิ่งใช่ เอาเหรอแล้วสรุปยกขึ้นไหมคะ
เอาเหรอคือคือปกติถ้าเราไม่ขอก็คือจะยกขั้นขึ้นง่าย
ง่ายแต่ถ้าสมมุติเราขอพรในใจอย่างเชอรี่ขอเรื่องเนื้อคู่
ปรากฏว่ามันไม่ขึ้นอันนี้ไงเมื่อสักครู่ขึ้นแล้วตอนที่เราขอไม่ขึ้น
ไม่เป็นไรรอรอบหน้าแต่ว่ามีตัวเลขนี่

คุณผู้ชมใครที่กำลังรอตัวเลขพี่สมมาตรจัดให้ดิ
ฉันรู้ใจเอฟซีบันเทิงไทยรัฐอยู่แล้วนะ
ทั้งเลขปลายประทัดจุดกระปุงปังเลย
แล้วก็แปดเก้าศูนย์นี่นะคะยิ้มหวานมาเลย
รวมไปถึงนอกจากเลขปลายประทัดว่าเลขสวยนะพี่แจ๊ค
มีเลขทูปพี่สมมาตรด้วยนี่
แต่แอบกระซิบนิดนึงเดี๋ยวจะหาว่าอย่างนู้นอย่างนี้
ซื้อตลอดลอตเตอรี่จะบอกเลยว่า
ไม่เคย ไม่เคยถูกเลย แต่ว่าครั้งนี้ฝากความหวังไว้ที่แฟนๆบันเทิงไทยรัฐ ไม่ ค่ะ
คืออย่างนี้เชอรี่ไม่ค่อยได้ไปพาร์ทนี้
นานทีจะไปดังนั้นต้องรีบจดเลยนะคะ

ได้มาไปมารอบเดียวได้มาหลายเลขนี่ถือว่าคุ้มอยู่

ฝากติดตามผลงานพี่สมมาตรราชศรีมาด้วยนะคะ
นักร้องเสียงหวานโคราชคนดีคนเดิม เออนะคะคุณผู้ชมค่ะ